เมื่อกี้นี้พี่ผู้หญิงท่านนั้นเขามีปากเป็นอาวุธ
อ่า แต่อันเนี้ยเขามีอาวุธจริงๆค่ะ
เป็นระเบิดซะด้วยเนี่ยคุณผู้ชมไปดูกันหน่อย
วัยรุ่นแม่เอาอีกแล้วไล่ตีกันไล่แทงกัน
ปลาระเบิดกลางถนนค่ะ เออใช่ค่ะ โอ้กลางถนนจริง
อันนี้ที่สมุทรสาครนะคะคือพลเมืองดีเนี่ย
เขาไปถ่ายคลิปนี้เอาไว้เพราะว่าเขาเนี่ยขับผ่านจุดนั้นพอดีพอดี
อยู่ตรงตำบลคลองมะเดือค่ะอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
คุณผู้ชมลองดูในภาพนะแล้วลองนับดูว่า
มีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยประมาณกี่คน
คนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยเขาระบุว่าประมาณสักไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คนแน่ๆ
แล้วก็มีการวิ่งเข้าไปทำร้ายฝ่ายตรงข้ามซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งมีประมาณหกคน
อืม ที่สำคัญยังปาระเบิดแล้วมีกลุ่มควันเนี่ยลอยขึ้นมา
โอ้โหคนแถวนั้นแตกกระเจิงตกใจกันหมดเลยนะคะ ครับ
ก่อเหตุอยู่สักประมาณสิบนาทีแล้วก็หลบหนีไป
หลังเกิดเหตุตำรวจสภกระทุ่มแบนไปตรวจสอบค่ะแล้วก็ไปเจอวัตถุค่ะ
ที่คล้ายกับระเบิดปิงปองก็มีการเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
นี่คุณผู้ชมลองดู ครับ ทีนี้ทางด้านของคุณพี่พีรพงษ์แสนศรี
แล้วก็คือคนที่ถ่ายคลิปนี้เอาไว้นี่แหละ พี่เขาก็เปิดเผยกับทาง
ไทยรัฐทีวีของเราว่า วันนั้นตอนเกิดเหตุเนี่ย

ประมาณสักสี่โมงเย็นตัวเองเนี่ยก็เดินทางจะกลับไปบ้าน
นครปฐมมาถึงที่เกิดเหตุคาดว่ากลุ่มนักเรียนที่เห็นน่าจะเป็นนักศึกษาอาชีวะ
แต่ก็ไม่รู้หรอกนะว่าเป็นของสถาบันไหน เลยตัดสินใจเขาบอกว่าเห็นเนี่ย
กลุ่มเนี้ยรวมกลุ่มกันจะวิ่งเข้าไปทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่งพี่เขาตัดสินใจจอดรถขวางถนนเลยค่ะ
แล้วถามว่าพี่ทำไมพี่ใจกล้าอย่างนี้คือที่ขวางถนนเพราะไม่อยากจะให้คนอื่นเนี่ยขับผ่านไป
เพราะรู้แล้วว่ามันมีระเบิดปิงปองพี่เขาเป็นกู้ภัยไงคะ
เขาก็คือต้องช่วยเหลือใช่ไหมเอางี้เดี๋ยวลองฟังเสียงพี่เขาเล่าหน่อยค่ะ
วัยรุ่นจับกลุ่มถือมีดถืออะไรไว้แล้วล่ะครับ
เห็นท่าทีไม่ดีแล้วผมก็เลยเบรกรถเบรกรถเพื่อกันไม่ให้มอไซค์ครับ
ที่อยู่ข้างหลังผ่านมาเดี๋ยวมันเกิดอันตรายครับพี่อืมทีนี้ผมก็เลยเห็นเขาถือมีดถืออะไรออกมาแล้ว
ผมก็เลยบีบแต่ไล่ไงครับ อืมพอบีบแต่ไล่เสร็จปั๊บเขาก็ปลาระเบิด
เหมือนเป็นระเบิดปิงปองนะครับที่ที่ปลาไปตรงหาคู่อลิครับ
ระเบิดที่เจออยู่ที่เกิดเหตุก็เห็นระเบิดปิงปองลูกเดียวครับ
แต่มันมีเหมือนมีเสียงขึ้นสองนัดนะครับสองลูก
มีวินมอไซค์แล้วก็แท็กซี่เขาก็หมอบหลบอยู่ตรงที่ที่เขาปาระเบิดไปด้วยครับ
ทีนี้เนี่ยพี่พีรพงศ์เขาบอกนะตอนนั้นเห็นเลยแหละ
เห็นเลยว่ามีวัยรุ่นถูกฟันบาดเจ็บแล้วก็หลายคนด้วย
คะ ชาวบ้านเนี่ยเขาเห็นเขาตะโกนว่าตำรวจมาตำรวจมา ครับ
อะเรียบร้อยแยกย้ายกันหนีเลยทีเดียวพอได้ยินคำนี้ค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเนี่ยกำลังอยู่ระหว่างตรวจสอบนะ
ว่าตกลงแล้วเป็นวัยรุ่นกลุ่มไหนกันแน่เดี๋ยวต้องเอาตัวมาดำเนินคดีล่ะค่ะ